เพราะว่าโดนผู้หญิงคนนั้นทำของใส่
เจ็บท้องแปลกเหมือนมีอะไรมาจิ้มท้อง
มีอะไรแทรกเข้ามาในร่างกายผมบอกว่าถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้

มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที